คนนี้อีกคนนึงตอนนี้ก็รับหน้าที่เป็นแบบนักแสดงอิสระ
เพราะว่าได้ร่วมงานกับหลากหลายช่องด้วยนะ
พี่ซีบอกว่าดีใจมากเลยนะที่จะได้ร่วมงานกับคุณโอมอัชชาในละครใหม่
แล้วก็แซวด้วยว่าโอมเนี่ยคือขวัญใจคนในกองถ่ายนะ
แต่จะเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวไปฟังกันนะคะ
แล้วที่พี่ซีออกมาประกาศว่ารับงานละครปีละเรื่องจริงหรือเปล่า
ขยับไปฟังชัดสองประเด็นเลยจ้ะ
พี่โอมเนี่ยเปรียบเสมือนขนมหวานของทีมงาน

เวลาเขาเปลี่ยนเสื้อไม่รู้ทำไมคือช่างหน้าช่างผมอะไร

ต้องบอกว่าเราตื่นเต้นมากที่เรารู้ว่าต้องได้มาร่วมงานกัน
นี่พอพอมาทำงานพี่โอมแล้วเนี่ยมันเหมือนเหมือนเหมือนความอยากที่เราสะสมกันมา

ผมก็ตั้งใจว่าเล่นละครก็ปีละเรื่องตามที่บอก
ครับเพราะว่า ก็มีเวลาไปทำอย่างอื่นด้วยอะไรอย่างนี้

จริงคู่นี้เขาจะแบบว่าไปเที่ยวกัน
รับละครปีละหนึ่งเรื่องนะคะพี่ซี
อนะคะแต่ก็อยากเห็นผลงานของพี่บ่อยนะ

ก็รอติดตามนะจ๊ะ นะคะ